เราไม่รู้ว่าฝุ่นเลยมันหมอกหรือมันเป็นเมฆฝนกันแน่

แล้วฝนก็ตกลงมาหลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร
น้ำก็ท่วมขังเป็นน้ำรอระบายด้วยนะฮะ
รวมทั้งปริมณฑลเองจังหวัดใกล้เคียงเองนครปฐมเอง
ก็เจอฝนตกแล้วก็น้ำน้ำท่วมสูงเช่นเดียวกันนะฮะ
ไปดูรอบองค์พระปฐมเจดีก่อนนะครับที่นครปฐม
ตั้งแต่ชุมชนพุทธรักษามุ่งหน้าไปยังด้านหลังชุมชนวัดพระปฐมเจดีครับ
เขาเรียกว่าถนนขวาพระหน้าสะพอเมืองนครปฐม
ด้านฝั่งประตูองค์พระปฐมเจดีมุ่งหน้าไปยังถนนราชดำเนินแล้วก็ถนนราชวิถี
แล้วก็มุ่งหน้าไปยังโรงแรมเวลเนี่ยตรงนี้ประมาณสักหนึ่งกิโลกว่าน้ำท่วมครับเนี่ยฮะ ยี่สิบถึงสามสิบเซนติเมตรครับ
รอบองค์พระปฐมเจดีเลยนะฮะก็แน่นอนครับรถชะลอตัวรถติดขัดกันไป
รถที่วิ่งอยู่ก็ชะลอตัวน้ำมันก็ต้องกระเพื่อมกระเด็นเข้าบ้านเข้าร้านค้าไปอีก
ประชาชนที่อยู่รอบร้านค้าต่างก็มีผลกระทบกันไป
เพราะว่าบางคนต้องไปยกกระสอบทรายมากั้น
ไม่ให้น้ำเข้าไปที่บ้านนะฮะรถยนต์ก็โดนกระแทกไปเสียหายกันก็มีบ้างนะครับ
ติดตั้งตามจุดต่างนะครับ
ทั่วเมืองเลยแล้วก็สูบน้ำลงครองนะฮะแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน
นี่ฮะเออก็เป็นฝนที่มันมาก่อนช่วงที่มันควรจะตกเนี่ยนะฮะ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามันมีอากาศหนาวคล้ายหนาวมาปะทะกับเรื่องของอากาศร้อน
ก็เลยกลายเป็นเรื่องของฝนที่มันตกในช่วงนี้ฮะ
ส่วนในกรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้ครับ นะฝนตกสูงสุดนู่นอยู่เขตสาทรคุณผู้ชม
นะฮะส่งผลให้น้ำท่วมหลายจุดนะฮะทั้งสยามสแควร์ก็ตก
ราชเทวีพญาไทยราชดำริทองหล่อเอกมัยลาดพร้าวจตุจักรนะฮะ
โศกมนตรีสุขุมวิทย์ไปจนถึงบางนาเนี่ยชั้นในขยายวงไปก็ตกกันหลายพื้นที่
นะครับนะโดยเฉพาะถนนจันทร์ครับนะเขตสาธรณ์เนี่ย
ฝนตกหนักสุดเลยครับนะฮะน้ำท่วมสูงในซอยรถติดขัดอย่างมาก
นี่รถจักรยานยนต์ก็จอดเสียกันหลายคันทีเดียวนะฮะอย่างที่พี่เบิร์ตบอกว่า
เมื่อวานนี้ใครซักผ้าคงชุ่มฉ่ำ ผ้าไม่แห้งครับ พลาด
ฝนก็ตกลงมาซะก่อนนะครับ ฮะ